พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สงขลากันหน่อยนะคะ
มีสาววัยรุ่นอายุสิบห้าปีถูกพบกลายเป็นศพอยู่ในร่องกลางถนน
สภาพก็คือมีมอเตอร์ไซค์ทับร่างอยู่
เป็นพื้นที่ของตำรวจสพบางกล่ำนะคะ
ร่างหญิงสาวเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ในร่องกลางถนน
สวมกางเกงขายาวสีขาวเสื้อยืดแขนยาวสีม่วง
มีคราบเลือดที่ใบหน้าเสียชีวิตมาเบื้องต้นประมาณน่าจะห้าชั่วโมง
ทีนี้ที่มันน่าสงสัยก็คือตอนแรกเขานึกกันว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่ตรวจสอบมอเตอร์ไซค์แล้วไม่มีร่องรอยการเฉียวชน
เกียร์รถค้างอยู่ที่เกียร์สี่รูกุญแจถูกปิดและกุญแจรถหายไป
มีรองเท้าแตะสีชมพูแบบผู้หญิงและรองเท้าแตะแบบผู้ชายตกอยู่ใกล้ศพด้วย
แล้วก็ร่องรอยของมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งลงมาจากถนนจนมาล้มอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ยใบหน้าด้านขวาของผู้ตายมีรอยช้ำแล้วก็ผิดรูป
แต่ไม่มีบาดแผลอื่นที่เป็นสาเหตุของการตาย
ก็เลยไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นอุบัติเหตุ
หรือเป็นฆาตกรรมอำพรางกันแน่นะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องส่งไปทำการผ่าชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ผู้ตายภายหลังทราบชื่อคือนางสาวอริสราจันตุลาหรือน้องนิน่าวัยสิบห้าปีนะคะ
เป็นนักเรียนมสามโรงเรียนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
ตำรวจก็เรียกญาติกับแฟนนุ่มชื่อมินวัยสิบหกปี
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับนางสาวนิน่าเนี่ยมาทำการสอบสวนหาเบาะแส
เพราะรู้มาว่ากระเป๋าสะพายของผู้เสียชีวิตเนี่ยหายไป
มีการตั้งข้อสงสัยว่าหรือจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางนะคะ
สอบถามญาติที่ใกล้ชิดกับผู้ตายก็บอกว่า
ผู้ตายขออนุญาตแม่ออกไปหาแฟนนุ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไปหาแฟนไปเที่ยวกันนะคะ
ปรากฏว่าหลังจากที่ออกไปหาแฟนแล้วเนี่ยหายไปทั้งคืนเลยไม่ยอมกลับบ้าน
แม่ก็โทรตามไปที่แฟนนุ่มแฟนนุ่มก็บอกว่านิน่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
แล้วสุดท้ายเนี่ยตามหากันไปสุดท้ายมาเจอเป็นศพในเช้าวันถัดมานะคะ
คุยกับแฟนนุ่มแฟนนุ่มบอกว่านิน่ามาหาที่บ้านตอนเที่ยงเมื่อวานนี้
แล้วก็ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าในเมืองหาดใหญ่กันก็ไปเที่ยวกันตามภาษาแฟนนะคะ
จนกระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยนิน่าก็ยังชวนออกไปเที่ยวในเมืองหาดใหญ่
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปแล้วก็นอนหลับไปสุดท้ายตื่นมาเที่ยงคืนเห็นว่าแฟนสาวแอบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปแล้ว
หาก็ไม่ตอบโทรไปบอกพี่สาวก็บอกว่ายังไม่กลับบ้าน
แล้วหลังจากที่น้องผู้หญิงออกจากบ้านใช่ไหม ครับ น้องทักแชทไปหาน้องผู้หญิงตอนกี่โมงครับ ผมตื่นแล้วผมก็ทักไปเลยครับประมาณเวลาสิบสอง สิบแปดนาทีครับ อ่า เที่ยงคืนสิบแปดนาที แล้วก็ เขา ครับ
เบื้องต้นจากการสอบสวนพยานแวดล้อมแล้วก็พื้นที่เกิดเหตุ
สันนิษฐานไว้สองประเด็นว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริง
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย

อาจจะเป็นมีคนขี่มาหรือว่ามาชิงทรัพย์จนทำให้เธอเสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนนนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างตรวจภาพกล้องวงจรปิดเส้นทางเกิดเหตุ
เพื่อจะสืบสาวดูว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นนะคะ
แล้วก็มีเส้นทางสวนยางที่สามารถทะลุออกไปได้หลายเส้นทาง
แต่สอบถามลูกจ้างกรีดยางตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงรถล้มหรือว่าเสียงรถขับเข้ามาในช่วงเกิดเหตุเลยค่ะ
ก็ต้องสืบหาความจริงกันต่อไปนะฮะ